คุณผู้ชมครับหลังจากครบกำหนด เจ็ด วัน
ในการที่จะต้องรื้อถอนพื้นที่อาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆ
ที่ผิดกฎหมายรุกล้ำพื้นที่สาธารณะ
แล้วก็ไม่ขัดและเป็นการขัดต่อคำสั่งของคอสชนะครับ
วันนี้ปฏิบัติการรื้อถอนรอบที่สองถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ป่าไม้กว่า เจ็ดร้อย นาย
กำลังเข้าไปจัดการเคลียร์พื้นที่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ปฏิบัติการลื้อถอนรีสอร์ทบนภูทับเบิกรอบสองในวันนี้
เริ่มขึ้นตั้งแต่เช้าท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก

โดยระดมกำลังเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วน
ทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ฝ่ายปกครองและตำรวจเกือบเจ็ดร้อยนาย
แบ่งเป็นสองชุดเข้ารื้อถอนพื้นที่เป้าหมาย
ชุดแรกเจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮลและรถบรรทุกเข้ารื้อถอน
สายหมอกรีสอร์ทสร้างเป็นบ้านพักสี่หลัง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเจ้าของเป็นชาวมงค์
ใช้เงินลงทุนกว่า สอง ล้านบาท แม้เจ้าของรีสอร์ทและครอบครัว
จะร้องขอความเป็นธรรมแต่ก็ไม่สามารถขัดขวาง
การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ได้ เช่นเดียวกับภูทองคำรีสอร์ท
เจ้าของชาวมงค์ลงทุนเกาะสร้างอาคารปูนขนาดใหญ่สามหลัง
ด้วยเงินหลายล้านบาทก็ถูกเจ้าหน้าที่เข้ารื้อถอนจนสำเร็จ
ขณะเดียวกันพบว่าการก่อสร้างที่พักบนภูทับเบิกหลายแห่ง
ไม่มีความมั่นคงแข็งแรงเสี่ยงต่อการพังทลายของดิน
ปิดกั้นทางน้ำไหลก่อให้เกิดอุบัติภัย
ที่ผ่านมาการก่อสร้างรีสอร์ทบนภูทับเบิกมีมากกว่าร้อยแห่ง
ในจำนวนนี้มีรีสอร์ท สิบเก้า แห่ง บุกรุกพื้นที่ป่า
และใช้ที่ดินผิดประเภทเป็นเหตุผลหลักที่ภาครัฐ
ต้องใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ สั่งให้รื้อถอน
ก่อนหน้านี้มีเจ้าของรีสอร์ทสองแห่งยินยอมลื้อถอนเอง
ต่อมาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังเข้ารื้อถอนเป็นครั้งแรก
แต่ภารกิจต้องยุติลงหลังมีกลุ่มชาวมงค์รวมตัวคัดค้าน
ขัดขวางการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ ก่อนทางจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าเจรจา
และยืดระยะเวลาให้เจ้าของรีสอร์ทหรือถอนให้เสร็จภายในเจ็ดวัน
ซึ่งส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือและทยอยดำเนินการ
จนถึงวันนี้มีการลื้อถอนไปอีก สิบเอ็ด แห่ง
และเจ้าของยังอยู่ระหว่างรื้อถอนเองอีกหกแห่ง
ก่อนหน้านี้แม้มีหลายฝ่ายไม่เห็นด้วยกับการเข้ารื้อถอนรีสอร์ทภูทับเบิก
แต่สำหรับชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่เห็นว่า
ปฏิบัติการครั้งนี้จะสามารถแก้ปัญหาการครอบครอง
และใช้ประโยชน์บนที่ดินภูทับเบิกได้อย่างจริงจัง
ที่สำคัญยังช่วยฟื้นฟูป่ากลับคืนสู่สภาพเดิมได้ด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน